ที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินกลายเป็นที่วิภาควิจารณ์ในโลกออนไลน์นะฮะ
หลังผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งกันเนี่ยเขาโพสต์เรื่องราว
ลงในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ฮะพร้อมกับระบุข้อความ
ลูกค้าลูกท่านไม่น่ารักกับเราปีนขึ้นปีนลง
พ่อแม่นั่งเฉยไม่ใช่แป๊บปีนไปปีนมา
ทางซ้าย ก็มีโต๊ะลูกค้า มองตากันถลนเลยเออ
ทำยังไงกันว่ามันปีนอะเคยเจอไหม ลูกสไปเดอร์แมน
เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ มีแน่นอน
แม่งใจเราก็อยากเอาไม้ตี อยากจะหยิกไหม
ก็มันก็ต้องมีแหละเราไม่ต้องแอปใช่
คำถามคือบางทีเราย่างอยู่ถ้าเกิด ไม่รู้อะ
ไม่หรอกหลายคนเวลาไปกินบุฟเฟ่ปกติมันมีเวลา
เราก็ต้องมีเวลาในการทานของเราถูกไหม
แต่ในขณะที่บางทีถ้าสมมุติเราทาน
ข้างก็คือปีนข้ามมาหาเราบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
มันก็อาจจะทำให้รบกวนการรับประทานอาหาร

เพราะเขาก็ต้องเอาลูกเขาออกมาด้วยถูกต้องป่ะ
แต่คำถามคนบอกเฮ้ยถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้

คอบุฟเฟ่แองจี้เคยเจอไหม
เจอสิคุณแม่แต่หนูเป็นนี่ไงแนวนางงาม

แต่ว่าในอีกบางกระแสหลายคน

แต่หลายคนก็จะบอกไงว่าถ้าสมมุติว่าเราคุมลูกไม่ได้

แต่บางคนบอกจะทิ้งไว้ได้ไงเด็กมันไม่ได้มีเงินเลี้ยงจะจ้างพี่เลี้ยง

แต่วันนี้เอาจริงเราก็เข้าใจคุณเหมือนกัน

โดยเฉพาะเกี่ยวกับหมูกระทะปิ้งย่างอย่างนี้
แล้วถ้าสมมุติเด็กมันปีนอย่างนี้

ลูก

ฉันเคยเจอฉันไปกินสุกี้อะไร

ใช่แต่บางทีฉันเห็นกับตัง
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะทำเป็นโต๊ะติดติดกันหมดอย่างนี้
ถูกต้องป่ะ แล้วมันปีนจริง ใช่ อ่าฮะแต่ถ้าบางร้านโชคดีหน่อยเขาก็จะทำแบบนี้ขึ้นมา
มันก็จะปีนไม่ค่อยได้โชคดีหน่อยเขากั้นไว้ตรงนี้เป็นพลาสติก เขาก็บอกว่านี่แฮชแท็กไง
ลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับคนทั้งโลก
แต่จริงคำนี้คำนี้ก็เป็นคำที่คนพูดอยู่แล้วเลยอะ
ไม่เมพี่เคยเห็นเลยมันนั่งต้มกันอยู่แล้วก็เด็กมันถีบอะเม

แต่ก็เข้าใจนะบางทีบ้านนะพ่อแม่อยากกินออกมากินแล้วก็ต้องพาลูกมาด้วยมันไม่มีใครดูแล
คือเขาบอกลูกคุณเนี่ยก็ควรจะแบบเอาจริงวันนี้ส่วนใหญ่นะ

ถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ให้หาร้านที่มีห้องส่วนตัวไหม
หรือ เอาง่าย ถ้ามุดความเป็นอันนี้ก็เข้าใจอันนี้ยาก แยกไป
ทานที่บ้านกันไหมบางทีเขาอยู่คอนโดไงเม
แต่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ทานที่บ้านไม่ได้สั่งไปทานที่บ้านไม่ได้
คือทานที่บ้าน แล้วกินไม่อร่อยด้วยอยู่ที่บ้านนะ

มันต้องสั่งอาราคาอย่างเดียว
พ่อแม่ก็ต้องย่างไหมขนาดเราไปเราสมมุติเราพวกย่าง
มันมันไม่ใช่เป็นร้านอาหารที่เขาแบบเสิร์ฟตลอดมันถูกต้องปะล่ะ

เดี๋ยวแม่ก็ต้องเดินไปตักสลับกันพ่อแม่

ว่าร้านชื่อปิ้งย่างปิ้งไปด้วยย่างไปด้วยอย่างนี้

นี่ไงพ่อปิ้งย่างไงย่างบนโต๊ะอื่นเนี่ย

โอ้โหไปกินสุกี้ตัวเขียวกลับบ้าน
หยุดลงหยุดลงทำไม

มันก็หยุดนะ

ทุกวันจะนั่งดูโทรศัพท์ได้แบบอยู่นิ่งอยู่นิ่งมาก
แต่ส่วนใหญ่ก็บอกเออมันอยู่ที่การสั่งสอนนั่นแหละ
แต่เด็กบางทีมันก็ยังสั่งสอนไม่รู้เรื่องหรอกเอาตรง
แล้วก็การควบคุมนะลูกตัวเองด้วยว่า

บางทีเพื่อนฉันอะไม่ต้องอะไรที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย

โต๊ะ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขนาดรูปเพื่อนนะ
ยังหันกระซิบลูกเพื่อน
จ้านะ เมจริงมันปีน

หนาก็ไม่รู้ยิ่งแก่เย็นมันต้องกินชาบู

มันปีนอย่างเดียวก่อนมันปีนกับวิ่ง
ก็อาจจะต้องบอกแล้วก็ควบคุมหน่อย

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่